อย่างที่นายกเศรษฐาบอกว่าเราต้องใช้การท่องเที่ยวเนี่ยนำเศรษฐกิจ
แต่ว่าการท่องเที่ยวแบบเราเที่ยวตามอำเภอใจแบบเดียวก็ไม่ได้นะคุณผู้ชม
ทุกวันนี้ต้องเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แล้ว
แล้วธนาคารปูม้าคืนคุณค่าสู่ท้องทะเลเป็นอย่างไรที่เกาะสมุยเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้เป็นเทรนด์ทั่วโลกกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
แล้วเรามีรายงานพิเศษจากคุณธัญญาพรครองยุทธครับ
เกาะสมุยแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในไทยที่ติดอันดับเจ็ดของโลก

ที่นี่นอกจากความสวยงามของธรรมชาติแล้ว
ยังมีการผสานภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่น
ต่อยอดสู่มนต์เสน่ห์ในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วย
เป็นหนึ่งในจุดเชื่อมโยงทั้งการท่องเที่ยวชุมชน
และการอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ด้วยกันค่ะ
ผสานอย่างลงตัวที่นี่มีการสร้างธนาคารปูม้า
แบบโรงเรือนบนฝั่งเพื่อเพาะขยายพันธุ์ปูม้า
ก่อนปล่อยคืนสู่ท้องทะเลส่งต่อความยั่งยืนคืนธรรมชาติ

ทำให้ชุมชนสามารถเชื่อมกับการท่องเที่ยวในชุมชนได้

อย่างชุมชนบ้านใต้เนี่ยเราจะนำท่านเที่ยวในชุมชน

ก็คือใช้ชีวิตแบบธรรมชาติจริงนะครับ

ส่วนมากจะปล่อยในระยะสู่เอี้ยและระยะปูวัยอ่อน
ในพื้นที่ที่มีระดับความเค็มของน้ำเหมาะสมค่ะ
เพื่อให้เหมาะกับการฟักของลูกปูม้าในธรรมชาติ
ในกะลานี้นะคะเป็นลูกปูรุ่นเล็กค่ะ

เพื่อเป็นการอนุรักษ์ในส่วนของสิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืนค่ะ ปูปูดำนี่เขาจะโป๊ะปักตาม
การท่องเที่ยววิถีชุมชนที่สอดผสานการอนุ
รักธรรมชาติไว้นี้ นอกจากจะช่วยสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นแล้วค่ะ
ยังเป็นการผลักดันสู่ความยั่งยืนของธรรมชาติด้วย
ทุกฝ่ายนะคะมีส่วนสำคัญมาร่วมกันสร้างโลกของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพธัญพรครองยุทธ
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ